ความเสียหายเหล่านี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของหมู่บ้านชาวมอร์แกนบนหมู่เกาะสุมรินใต้
ที่อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาครับ
หลังเกิดเหตุเพลิงไหม้วันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจงส่งผลให้
จึงส่งผลให้บ้านเรือนของชาวมอร์แกนนั้นถูกเผาวอดไป หกสิบเอ็ด หลังคาเรือนครับ
มีชาวมอร์แกนเดือดร้อน เจ็ดสิบแปด ครอบครัวรวม สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน
ซึ่งเคราะห์ดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิตแต่ก็มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยเพียงหนึ่งคน
ด้านนายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานำคณะลงพื้นที่เกิดเหตุบริเวณอ่าวบอนใหญ่เมื่อวานนะครับ
เพื่อไปเยี่ยมปลอบขวัญผู้ประสบภัย
พร้อมนำอาหารน้ำดื่มเสื้อผ้าและยารักษาโรคไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยทุกคน
และจากการสำรวจยังพบว่าเข้าของเครื่องใช้ภายในบ้านก็เสียหายทั้งหมดเช่นเดียวกัน
ซึ่งตัวแทนภาครัฐเอกชนก็มีการนำสิ่งของไปมอบให้กับชาวมอร์แกน
เพื่อบรรเทาความเจ็บร้อนในเบื้องต้น
ล่าสุดสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบทรงพระกรุณาโปรดเก้าโปรดกระหม่อม
ให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารสำหรับแจกจ่ายแก่ผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่
ขณะที่สาธารณสุขจังหวัดพังงาก็ร่วมกันลงพื้นที่ไปดูแลผู้ประสบภัย
พร้อมให้การช่วยเหลือโดยจัดทีมอนามัยสิ่งแวดล้อมและทีมเยียวยาสภาพจิตใจ
ออกปฏิบัติงานในพื้นที่จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
ทั้งยังขอรับการสนับสนุนยาสามัญประจำบ้านรวมถึงยาต่างแล้วก็เวชภัณฑ์อื่น
โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ได้นำคนชราผู้หญิงและก็เด็กไปพักค้างแรมชั่วคราวที่ทำการของอุทยานแล้ว
ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้เบื้องต้นนะฮะทางด้านของนายตะวันกล้าทะเลผู้ใหญ่บ้าน และก็เจ้าของบ้านต้นเพลิงก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนั้นได้มีการนำน้ำมันเบนซินไปเติมเครื่องปั่นไฟบนบ้านแล้วก็จุดตะเกียงไม้อัดตะเกียงไว้ข้างๆนะครับ
บ้านของชาวมอร์แกนนั้นทำจากไม้หลังคาก็มุงจากประกอบกับก็มีลมแรง
ทำให้เพลิงนั้นลุกไหม้แล้วก็ลามไปอย่างรวดเร็วนะครับ